จะพาคุณผู้ชมไปดูทั้งภาครัฐภาคประชาชนในประเทศ
รวมถึงต่างประเทศที่มีคนไทยไปรวมกันอยู่
มีการจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ
ซึ่งที่สหรัฐเนี่ยนะคะพาไปดูบรรยากาศภายในวัดวชิระธรรมปทีป
ลองไอซ์แลนด์ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีชาวไทยมารวมตัวกันกว่า สองร้อย คนนะคะ แล้วก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีเหลือง เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในวาระแห่งการสวรรคตสองปี
โดยกิจกรรมเนี่ยนะคะมีนายวิทวัฒน์ศรีวิหกเอกอัครราชทูต
คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก
เป็นประธานในพิธี ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานทุกๆคน
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายเพื่อประชาชน
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ค่ะ
ไปดูที่ประเทศแคนาดานะครับที่วัดราชธรรมวิริยาบรามหนึ่ง
นายมาบริสเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตณกรุงออตตาว่า
พร้อมด้วยข้าราชการและก็ชุมชนชาวไทย
ร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบสองปี
วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ

เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิต
เพื่อให้คนไทยได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทครับ

คณะนักเรียนและครูรวมถึงชุมชนชาวไทยในโทรโต
และเมืองใกล้เคียงที่แคนาดาเนี่ยนะคะ
ก็มารวมตัวกันกว่า หนึ่งร้อย คน
แล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองแสดงความจงรักพักดี
เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ที่วัดยานวิริยา๒

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบสองปี
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
เราไปต่อกันอีกหนึ่งที่นะครับก็ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ซึ่งมีการจัดกิจกรรมแสดงความจงรักพักดี

กลุ่มนักปั่นจักรยานกว่า เจ็ดร้อย คนจาก สาม จังหวัด
ประกอบด้วยชนบุรีฉะเชิงเซาและสมุทรปราการ
รวมตัวกันที่สวนสุขภาพเทศบาลตำบลบางทราย
เพื่อจะปั่นจักรยานเข้ากรุงเทพมนครภายใต้ชื่อโครงการ
ทำดีให้พ่อเห็นร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
โดยจะใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทย์บางนาตราด
แล้วก็มีจุดสิ้นสุดที่กำแพงพระบรมมหาพระราชวังท้องสนามหลวงนั่นเองนะครับ
ค่ะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่ชนบุรีนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลงใต้กันหน่อยดีกว่าค่ะพาไปที่ปัตตานีค่ะ ครับ
เหล่าจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทั้ง สิบสอง อำเภอนะคะ
รวมตัวกันเยอะขนาดนี้นี่รวมตัวกันถึง สองพัน กว่าคน
นำโดยนายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ
ก็เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมุ่งเน้นกำจัดพวกแหล่งเพาะพันธุยุงลาย
อย่างเช่นบริเวณถนนสายบุรีนารินทราช
คูระบายน้ำข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี
แล้วก็บริเวณท่อระบายน้ำถนนหนองจิก
หน้าวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีด้วยนะคะ
ใช่ครับก็จัดกิจกรรมแบบนี้กันทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็เป็นความพร้อมใจกันของประสบกรณิกรชาวไทย
การน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ